ในขณะที่บรรยากาศต่างประเทศนะครับก็ได้จัดกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดี
แสดงออกถึงความรักและความเทิดทูลที่มีต่อ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
เก้า ครับ นายวิรชัยพลาไสยเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทย
ประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์ก
เป็นประธานในพิธีนำข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานกงศูนย์ใหญ่
ร่วมพิธีรวมพลังแห่งความพักดีอย่างพร้อมเพลียงกัน
ที่วัดพุทธไทยถาวร วนาราม ควีนส์ นิวยอร์ก
โดยนายวีรชัยนั้นเริ่มกล่าวนำคำปฏิญาณตน

จากนั้นมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทอดผ้าบางสุกุล
ถวายพัฒนาหารเพลและก็รับประทานอาหารร่วมกัน
เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและร่วมลำลึกถึงพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพปีที่ แปดสิบเก้า
เช่นเดียวกันกับชุมชนชาวไทยในเมืองดาลัส
แล้วก็ฟอร์ตเวิร์ดในรัฐเท็กซัส
ร่วมงานวันรวมพลังแห่งความภักดี
ที่วัดพุทธดัลลัสสหรัฐอเมริกา

รองประธานฝ่ายคารวาสวัดพุทธดัลลัส
กล่าวนำปฏิญาณตนและร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีร่วมกันครับ